เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นชายวัยห้าสิบเจ็ดปีทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
จากนั้นใช้ปืนยิงยกครัวเลยนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่ลูกชายที่กำลังใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้อยู่
ซึ่งทางญาติญาติบอกว่ากังวลกับคดีนี้มาก
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าตัวเองมีอิทธิพล
รู้จักคนที่มีอิทธิพลด้วยนะคะกลางดึกวันที่สิบสองกรกฎาคมค่ะ
นายพรโรธสรุปราชหรือว่านายเผือกอายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ
ได้ก่อเหตุบุกเข้าไปยิงเพื่อนบ้านแบบยกครัวเลยค่ะซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักหมู่บ้าน
เอื้ออาทรห้วยหมูตำบลเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรีนะคะ
ก็เป็นพ่อแม่ลูกและเพื่อนบ้านค่ะทราบชื่อคือนายอนุชาบุญนานะคะ
ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยอายุห้าสิบแปดปีเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดนี้จากรายงานเลยค่ะ
กลางดึกวันที่ สิบสอง กรกฎาคม นายพรโรจน์สรุปลาดหรือนายเผือกอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
บุกเข้าไปยิงเพื่อนบ้านยกครัวในบ้านพักหมู่บ้านเอื้ออทรห้วยหมู
ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเป็นพ่อแม่ลูกและเพื่อนบ้าน
ทราบชื่อคือนายอนุชาบุญนาคผู้เป็นพ่ออายุ ห้าสิบแปด ปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัดอาการสาหัส
นางพัชรีจินดาเย็นเพื่อนบ้านอายุสี่สิบแปดปี
ถูกยิงเข้าที่เข่าด้านซ้ายหนึ่งนัดบาดเจ็บเล็กน้อย
อำพรพันดาผู้เป็นแม่อายุสี่สิบแปดปี
และนายชาคริสบุญนาคลูกชายอายุสิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่ท้องคนละหนึ่งนัดเสียชีวิตทั้งสองคน
ก่อนเกิดเหตุนายอนุชานายชาคริสนางอำพรและนางพัชรี
ซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกและเพื่อนบ้านได้เดินทางไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
หมู่บ้านที่เกิดเหตุและมีนายเผือกเดินทางเข้าไปกินอาหารที่ร้านนั้น
และนั่งโต๊ะข้างแล้วเกิดมีปากเสียงกับนายอนุชา
ซึ่งเคยมีปัญหากันมาก่อน นายอนุชาเห็นท่าไม่ดีและไม่อยากมีเรื่อง
จึงพาครอบครัวกลับบ้าน เมื่อมาถึงที่บ้านเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นายอนุชาจึงออกจากบ้านแล้วไปมีปากเสียงกับนายเผือกอย่างหนัก

แต่ในเผือกคิดว่าทางครอบครัวของนายอนุชาจะออกมารุม
จึงชักปืนที่เตรียมมายิงใส่ทุกคนจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ขณะที่พี่สาวของนายอนุชายอมรับว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้
ทั้งที่น้องชายหลีกเลี่ยงที่จะมีเรื่องแต่ในเผือกกลับตามมายิงถึงที่บ้าน
รวมถึงครอบครัวยังกังวลอิทธิพลและความปลอดภัยของครอบครัว

พูดบางทีพูดด้วยอะไรเงี้ยพูดไม่ถูกปากก็บอกเดี๋ยวป้าปืนกอกปากซะนี่อะไรเงี้ยก็เป็นคนอย่างนั้น เพื่อนบ้านของนายเผือกเชื่อว่าสาเหตุในครั้งนี้น่าจะมาจากความบาดหมางระหว่างนายเผือกและนายอนุชา
แต่ที่นายเผือกถึงกับต้องยิงทั้งครอบครัวอาจมีเหตุที่ทำให้เกิดบันดาลโทสะ
ผิดจากปกติที่เพื่อนบ้านเคยเห็นว่าเป็นคนอัธยาศัยดี
ตำรวจแจ้งข้อหาในเผือกสามข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน